เรื่องของหนุ่มจังหวัดบุรีรำวัยสามสิบสามปีที่เขาออกมาร้องทุกข์ขอความเป็นธรรม

แต่ว่าเขาก็โพสต์เรื่องราวของเขาเพื่อร้องขอความเป็นธรรมก่อน
บอกว่า มีอยู่ วันหนึ่งนะครับ
ก็คือยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสักบ่ายสาม
อยู่ดีดีมีตำรวจ มาขอตรวจสอบตรวจค้นเขานะครับอ่า
บอกว่าเขาเนี่ยมีลักษณะท่าทางเหมือนมีพิรุษนะครับ
เป็นผู้ชายสองคนอ้างตัวเป็นตำรวจสอนอประชาชื่น

แต่บังคับใส่กุญแจมือด้วยทำร้ายร่างกายเขาด้วยนะฮะ
แล้วพอนำตัวเข้าไปตรวจที่สถานีตำรวจ
ปรากฏว่าผลการตรวจปัสสาวะของเขาไม่พบสารเสพติดในร่างกาย

ระหว่างพยายามควบคุมตัวไปสถานีตำรวจ
พอไม่พบสารเสพติดในร่างกายเจ้าหน้าที่ก็ให้เงินมาร้อยหนึ่ง
บอกว่าเอาไปซื้อยารักษาอะไรกันแล้วกันอืมอ่า
แล้วก็มาส่งขึ้นรถเขาก็ขึ้นรถกลับบ้านที่บุรีรำ
แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
มาถูกชายสองคนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
เขาบอกเบื้องต้นคือตอนแรกก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตำรวจจริงหรือเปล่า
ถ้าเป็นตำรวจจริงแล้วทำไมต้องทำกับเขารุนแรงขนาดนี้
ไม่กล้าแจ้งความที่สนประชาชื่นด้วยซ้ำอะ

อันนี้คือภาพที่บุรีรำเมื่อวานนะฮะที่เขาไปแจ้งความ
ซึ่งตำรวจที่บุรีรำบอกว่า ก็ต้องไปนู่นแหละ

แต่เขาบอกโอ้โหก็ตำรวจเขาบอกเขาเป็นตำรวจสอนอประชาชื่นอะ

เขาก็จะไม่กล้าไปแจ้งที่สอนอประชาชื่นไง

ก็ผู้ที่ทราบเรื่องราวเขาก็มองกันหลายอย่างแล้วครับ
หนึ่งก็คือแน่นอนว่าถ้าเป็นตำรวจจริง
ทำแบบนี้เนี่ยมันเกินกว่าเหตุไหม ค่ะ
หรือมันมีอะไรมากกว่านั้นระหว่างช่วงการจับกลุ่มหรือเปล่า
หรือจะเป็นคนที่มาแอบอ้างแต่จะแอบอ้าง
แต่ก็พาไปสอนอประชาชื่นนี่นะฮะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ครับวันนี้มีความคืบหน้านะครับ
ท่านผู้ชมครับเราตามให้นะฮะ
ทางต้นสังกัดเนี่ยนะก็คือกองบัญชาการ
ตำรวจนครบานสองที่เขากำกับดูแลสอนอประชาชื่นนะครับ
ตอนนี้ก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
หลังจากพบว่าบุคคลที่ไปควบคุมตัว
นายสารวุฒิวาลีประโคนอายุสามสิบสามปีชาวบุรีรำ
ที่เขามาร้องเรียนแล้วก็แจ้งความเนี่ยเป็นตำรวจจริงนะฮะ
ก็เลยตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็มีคำสั่งให้ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ให้ย้ายออกจากพื้นที่ไปก่อนนะครับจนกว่าผลสอบจะออกมา
ถ้ามีความบกพร่องมีการทำผิดมีความประพฤติแบบนอกรีด
เรียกรับผลประโยชน์หรือว่าจะไปยัดข้อหา
หรือใช้อำนาจในทางมิชอบจริงก็จะต้องถูกดำเนินคดี
ทั้งทางวินัยและอาญาสำหรับตำรวจทั้งสองนาย

แต่ทีนี้ในฝั่งของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปถามข้อเท็จจริงจากทาง พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะซึ่งพันตำรวจเอกกฤษณะบอกว่า
ก็ได้รับรายงานขึ้นมาแล้วนะฮะตามรายงานเนี่ยที่ได้มาก็คือ
สิงหาคมประมาณบ่ายสอง ตำรวจได้ออกไปตรวจ
บริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็พบนายสารวุฒิ
ซึ่งตอนนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยในฐานะผู้ต้องสงสัย
ยืนอยู่ที่ป้ายรถเมริมถนนกำแพงเพชรด้านหน้าศูนย์บริการนครชัยแอร์
ตำรวจก็เข้าไปแสดงตัวพร้อมขอกำลังของผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ให้มาร่วมกันตรวจสอบเพื่อตรวจค้นตัวผู้ต้องหา
แล้วตอนตรวจค้นเนี่ย พบถุงซิปล็อกสีใสจำนวนมาก
อยู่ในกระเป๋าเสื้อของนายสารวุฒิก็เลยต้องขอตรวจปัสสาวะ ค่ะ
นายสารวุฒิก็ยอมนะฮะที่จะให้ตรวจ ปัสสาวะด้วยการใส่อุปกรณ์
เขาต้องมีการใส่อุปกรณ์แล้วก็ตรวจปัสสาวะตรงจุดตรงนั้น
แต่ระหว่างที่กำลังจะยื่นหลอดปัสสาวะให้กับตำรวจ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะบอกว่าตามรายงานเนี่ยเจ้าหน้าที่ชุด
ตรวจค้นจับกลุ่มบอกว่านายสารวุฒิกลับเทปัสสาวะทิ้ง
เป็นการเทปัสสาวะในหลอดทิ้งต่อหน้าต่อตาตำรวจ
ก็เลยต้องมีการควบคุมตัวไปตรวจต่อที่สอนอประชาชื่น
แต่ระหว่างนั้นเจ้าตัวกลับมีท่าทีไม่ยินยอม
ทำให้เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้ความพยายามในการควบคุมตัว
ชุดตรวจปัสสาวะเบื้องต้นมันจะมีการมีกระบอก
แล้วก็จะมีลักษณะเป็นแผ่นกระดาษครับจุ่มลงไป
เพื่อที่จะรอว่ามันมีผลเบื้องต้นขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างไร
ตัวของคนที่โดนตรวจเนี่ยมีท่าทีขัดขืนมีท่าทีต่อสู้ไหมครับ ในใน
ในขณะที่ไปขอตรวจค้นครั้งแรกก็ยังไม่มี
แต่หลังจากที่ก็คงหลังจากที่มีการปัดกระบอก ที่ใส่ปัสสาวะทิ้งไปนะครับก็
ในฝั่งตำรวจเองก็คงมีความพยายามที่จะควบคุมตัว
หลังจากนั้นเพราะว่าในข้อที่จริงที่เกิดขึ้น
มีเพียงแค่สามคนเท่านั้นคือฝั่งตำรวจสองคน
และผู้ตรวจค้นหนึ่งรายนะครับยกเว้นว่าจะมีพยานเห็นเหตุการณ์
สามารถจะมายืนยันในสิ่งที่เกิดขึ้นว่าจริงๆแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
มันก็จะช่วยในเรื่องของการตรวจสอบข้อได้จริงให้ปรากฏได้มากขึ้นด้วยครับ
ท่านครับในวันที่ไปตรวจค้นเนี่ยฮะทางตำรวจที่ไปจับกลุ่มเขารายงานไหมครับ
มีการใช้กำลังจริงไหมฮะ ใน
ในการใช้กำลังผมไม่อยากเรียกว่าการใช้กำลังนะครับ
เพราะว่าที่เขารายงานก็คือว่าหลังจากที่มีการปัดกระบอกปัสสาวะทิ้งไปแล้วนะครับ
ก็มีความพยายามในการที่จะควบคุมนะครับชายคนนี้ไปที่โรงพักประชาชื่นนะครับ
ในขณะการควบคุมก็คงมีการใส่เครื่องเครื่องพันธนาการคือกุญแจมือพูดง่ายๆนะครับ
ก็การจะใส่ก็คงไม่ได้ยอมให้ใส่ได้โดยง่ายก็จึงมีการก่อรัดฟัดเหวี่ยงตามที่ปรากฏให้เห็น
แต่ตามรายงานที่รายงานขึ้นไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเป็นการพยายามควบคุมเนี่ย
ซึ่งนายสารวุฒิเขาบอกว่าโอ้โหผมน่วมเลย พยายามควบคุมเนี่ย ค่ะ
ก็ควบคุมมาได้นะครับนำตัวมาที่สอนอประชาชื่นตอนเวลาประมาณสิบหกนาฬิกานะครับ
หลังจากที่ไปเจอตัวในช่วงประมาณสิบสี่นาฬิกาตำรวจก็ตรวจปัสสาวะอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าคราวนี้พอมาตรวจปัสสาวะที่สนประชาชื่นไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
ก็เลยมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันแล้ว สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีตำรวจก็พานายสลาวุธกลับมาที่จุดเดิมที่เขาต้องการ
ขึ้นรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัด แล้วก็ให้เงินหนึ่งร้อยบาทเพื่อให้ไปซื้อยาในการรักษาตัวเนี่ยฮะ
ตามร่องรอยที่มีอาการบาดเจ็บ ค่ะทีนี้ค่ะทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าไม่อยากจะให้ทุกคนเรียกว่าตำรวจใช้กำลังนะ
เพราะว่ากรณีนี้เป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ก็ผู้ต้องสงสัยไม่ยินยอมให้ควบคุมตัวแต่โดยดี
ตำรวจก็เลยต้องมีการใช้เครื่องพันธนาการ ซึ่งผู้ต้องสงสัยก็ยังไม่ยินยอมอีก ก็เลยมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง
ตำรวจเองก็ไม่สบายใจ ไม่ได้นิ่งนอนใจ มีการตั้งกรรมการสอบแล้วก็ย้ายตำรวจทั้งสองนายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสองแล้วเพื่อไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ การที่สัง
กรมตัดสินไปก็คงตัดสินไปก่อนก็ไม่ไม่ได้เป็นไรเราอยู่ในจุดที่ปฏิบัติหน้าที่ถ้าสุดท้ายแล้วผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงปรากฏว่าเจ้าที่ตำรวจนั้นไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามยุทธวิธีนะครับใช้กำลังเกินไปตรงนี้ก็ต้องมีการลงโทษอยู่แล้ว
แต่หากสุดท้ายเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติแล้วเป็นการใช้คำว่ากระทบกระทั่งตามปกติเนื่องจากว่าผู้ถูกจับกุมเองก็อาจจะไม่ได้ยอมให้ใส่กุญแจมือ นะครับ
แต่เนี่ยค่ะนักข่าวเราก็ถามท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ถามแทนใจคนดูแทนถามแทนใจประชาชนนะนะว่าโอ้โหพอมีเรื่องมีราวกับตำรวจ
มีการตั้งคณะกรรมการสอบตำรวจถูกย้ายออกไปเดี๋ยวสักพักก็ย้ายกลับมาที่เดิม
กลับมาที่เดิมอีกท่านรองโฆษกก็เลยบอกว่าก็ถ้าย้ายกลับไปแล้วย้ายกลับมาที่เดิมอีก
แล้วมีเรื่องเหมือนเดิมอีกปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบอีกประชาชนก็ร้องเรียนไปได้อีก
ก็มีขั้นตอนในการตรวจสอบอยู่ถ้าผิดจริงก็มีหลายบทลงโทษแล้วแต่ผิดมากผิดน้อย
มีการให้ย้ายปลดออกไล่ออกดำเนินคดีทางวินัยแล้วก็เกี่ยวข้องกับทางการดำเนินคดีทางคดีอาญาอยู่แล้วด้วย
แต่ตั้งกรรมการสอบขึ้นมานี้ก็ต้องมาดูว่าสิ่งที่ตำรวจสองนายชุดที่ไปควบคุมตัวนายสราวุธ
เขาดำเนินการแล้วเขารายงานเนี่ยจะตรงกับที่ผู้เสียหายเขาบอกหรือเปล่า
แล้ว ตามรายงานที่บอกว่าไปเจอถุงซิปล็อกสีใสเนี่ยมีลักษณะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตรงนี้เออมันคืออะไร
ถึงนำไปสู่การตรวจค้นยาเสพติดแต่เขาก็ไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
หรือที่ว่าเขาไปเทกระบอกปัสสาวะที่จะตรวจในจุดแรกทิ้งต่อหน้าต่อตาตำรวจเนี่ย
มันจะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ส่วนนายสารวุฒินะครับวันนี้เขาไปทำงานตามปกตินะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ยังกลัวอยู่นะว่าจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่าข่าวเรื่องนี้มันแรงมาก
นี่ฮะคุณพัชรวรินพัชรปภานันก็ไปคุยด้วยนะครับ
เขาบอกว่าเขาอยากให้เรื่องนี้จบเร็วนะครับ
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครอีก
ที่มีข่าวว่าทางตำรวจที่มา ควบคุมตัวเขาถูกสั่งย้าย
ถูกตั้งกรรมการสอบก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คดีกับตำรวจที่ทำกับเขาแบบไหนเนี่ย
เขาบอกว่าต้องการที่จะให้ดำเนินคดีและเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แต่ตัวเขาเองก็ติดปัญหาตรงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายที่จะไปวิ่งเต้นต่อสู้คดีอะไร
จะต้องไปวิ่งขึ้นโรงขึ้นศาลแจ้งความเนี่ยเขาไม่มีค่าใช้จ่าย
เพราะว่าเขาก็ยากจนถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีรายได้
นี่ขนาดเจ็บระบมไปหมดทั้งตัววันนี้เขายังต้องไปทำงาน
ก็เลยอยากให้มีคนกลางเข้ามาช่วยเรื่องนี้ให้จบโดยเร็ว
เขาจะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไป
เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ผมก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับ

ไม่สะดวกเพราะว่าเพราะมันผมก็ไม่
ผมก็ทำมาหากินเช้าเย็นค่ำ
ผมก็ทำงานก่อสร้าง
ขนาดวันนี้ป่วยผมก็ยังต้องมาทำงาน
ครับผมถ้าผมไม่ทำงานก็ จะไม่มีอะไรเลี้ยงเลี้ยงตัวเองครับผม